ถนนคนเดินของพัทยาก็เป็นพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติรู้จักในฐานะเป็นแหล่งรวมความบันเทิงยามราตรีนะครับ
หลายคนยังขนานนามให้ที่นี่เป็นเมืองหลวงแห่งเซ็กจากการลักลอบขายบริการทางเพศ
เพื่อหวังดูแลพื้นที่ดังกล่าวให้เข้มงวดขึ้น
ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนมากก็ยินดีกับมาตรการนี้นะครับ
เพราะถือว่าเป็นการเฝ้าระวังไม่ให้เกิดเหตุร้าย
ในขณะที่พวกเขากำลังท่องเที่ยวอย่างมีความสุขครับ
แสงสียามค่ำคืนของที่นี่เป็นภาพที่หลายคนคุ้นตา
เช่นเดียวกับภาพของสาวที่มักมาเรียกลูกค้าหน้าร้าน
ยังไม่รวมถึงการขายบริการทางเพศ
นักท่องเที่ยวมักรู้กันเมื่อมาถึงที่นี่
ภาพลักษณ์เช่นนี้เองที่ทำให้พัทยาถูกขนานนาม

หรือไม่ก็เป็นเมืองบาปในหมู่นักท่องเที่ยวต่างชาติ
ข่าวในเชิงลบเกี่ยวกับพัทยาที่ปรากฏในสื่อต่างชาติบ่อยครั้ง
ทำให้มีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือคอสชไม่พอใจเป็นอย่างมาก
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว
และมีการนำแอปพลิเคชันมาใช้สำหรับการแจ้งเหตุร้ายได้อย่างรวดเร็ว
ผลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
นอกจากมาตรการนี้แล้วทุกฝ่ายต้องช่วยกัน
เพื่อให้นักท่องเที่ยวมั่นใจว่าจะไม่เกิดเหตุร้ายใด
ขณะเดินทางมาประเทศไทย
มันทำให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีต่อภาพลักษณ์
ถือว่าสิ่งที่ดีต่อเมื่อคนไปพบเห็นเนี่ย
เราต้องช่วยกันเพราะมันส่งผลต่อการท่องเที่ยวนะครับ
เวลาที่ภาพที่บอกไปถ้าเราช่วยกันดีตรงนี้แล้ว
มันก็จะทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความรู้สึกว่า
ถ้ามาเที่ยวพัทยาแล้วมีความสุขไม่มีปัญหาอะไร
โดยเฉพาะเรื่องการประทุษร้ายต่อชีวิตและทรัพย์สินตรงนี้ครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวการมีตำรวจประจำการในพื้นที่ท่องเที่ยว
หลายคนมองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัว
นักท่องเที่ยวคนนี้บอกว่าการลาดตะเวนของตำรวจเป็นเรื่องที่ดี
เพราะมันทำให้ผู้ที่จะก่ออาชญากรรมหรือขโมยของไม่มีโอกาสนั้น
เช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวบางคนที่ยินดีกับการทำงานของตำรวจที่เข้มงวด
เพราะเขาเคยเห็นภาพที่ไม่ดีและน่ากลัวขณะมาเที่ยวเมืองไทย I walk on the beach. Some people are aggressive, you see, because they're drunk.
นักท่องเที่ยวคนนี้บอกว่าตอนที่เขาเดินเล่นบนหาด
เขาเห็นบางคนทำตัวก้าวร้าวรุนแรงเพราะพวกเขาเมาสุรา
หรือบางคนอาจเสพยาเสพติด นั่นเป็นภาพที่เขาไม่ชอบ
เขารู้สึกมีความสุขที่ได้เห็นตำรวจประจำอยู่รอบ
ไม่ใช่แค่ถนนคนเดินแต่เป็นที่อื่นด้วย
มันทำให้รู้สึกปลอดภัย
หากมาตรการนี้ประสบความสำเร็จบนถนนคนเดินของพัทยา
อาจขยายไปยังพื้นที่ท่องเที่ยวอื่นต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน